ดูเรื่องของพระบินทบาทนะครับแต่ว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้น

ว่าถูกนายสุชาติบุญเรือนอายุแปดสิบหกปีนะฮะ
มีพระพัฒน์อายุแปดสิบสามปีพระสุวรรณชัยอายุห้าสิบสองปี
แล้วก็พระเมฆอายุหกสิบเจ็ดปีเป็นพระลูกวัดเสม็ดนะฮะที่มาแจ้งความ
โดยพระพัฒน์ซึ่งอายุแปดสิบสามปีบอกว่าเมื่อวันพระก็คือเมื่อวานนี้สิบหกมีนาคม
ขณะที่พระพลัดจะออกไปบินทบาทตอนเช้านายสุชาติมาห้ามไม่ให้ออกไปบินทบาท
บอกว่านี่เป็นวันพระนะฮะเป็นกฎของวัดว่าวันพระไม่ให้ไปออกไปบินทบาทนะครับ
แล้วก็ถือมีดมาด้วยเดินเข้ามาหาพร้อมกับพูดว่าเป็นตายอย่างไร
ก็ขอให้ตายอยู่ในผ้าเหลืองอันนี้คือทางพระพัฒน์ท่านก็บอกนะ
คือท่านยังไงก็จะไปบินทบาทนะครับนายสุชาติก็เลยตบเข้าที่หน้า
บริเวณกกหูของพระพัฒน์ ไปหนึ่งครั้ง
แล้วก็เดินหนีไปนะฮะพระทั้งสามรูปท่านก็เลยตัดสินใจมาแจ้งความ
เขาก็ชี้นะว่าอย่าออกไปให้ออก นะครับ แล้วแล้วเขาก็ให้ขายของลับด้วย อืมแล้วก็ผมก็เลยเขาถือ ถือ มีดอยู่ข้างฝา แล้วก็ เราก็เดินเข้าไปเอาผมฟันฟันฟันให้ตายฟัน แล้วเขาไม่ฟันเขาอ๋อ ครับ ตบ อืมจบพระอาจารย์จบทางนี้ดูในนั้นได้เลยไปดูใน ต่อพระอาจารย์
ไม่ได้แจ้งแค่นี้ก็รู้แล้วเขารู้อยู่แล้ว ไม่ต้องรู้อะ ตามตรง คุย ถ้าถามไงคุยตอบไปตามตรง พูดไป อืมอืม คือว่าเขามาทำร้ายอาจารย์มัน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

ชาติผู้ก่อเหตุค่ะ ปัดรถปัดทันครับป๋า ครับ มือเนี่ยตบครับ แล้วมือขวาไอ้ขวาสลบ อ่ามือขวาสลบอีกซ้ายแค่แปะแปะ หลายเรื่อง มือมือมือซ้ายสลบ เรื่องอะไรบ้างครับ
บอกว่าหนูนะวันพระห้ามไปบินทบาทนะ

ครับ ก็ลักลอบดับไฟออกจากวัด

คือชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่บอกว่า
นายสุชาตินี้เขาก็จะคอยเป็นผู้ที่ดูแลช่วยเหลือวัด
ดูแลช่วยเหลือเจ้าวาดวัดเสม็ดอยู่
ก็จะทำตัวลักษณะเหมือนกับกลางหน่อย

ถ้าอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ